เพราะว่าหลายพื้นที่เขาจัดงานวันเด็กให้
ธรรมเนียบรัฐบาลก็มีการจัดงาน
ให้เด็กได้เข้าไปทดลอง
นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ค่ะ
ได้เข้าไปดูพื้นที่การทำงาน
ของนายยกรัฐมนตรีของท่านผู้นำ

เด็กชอบสิฮะแต่ตอนนี้เด็กจะชอบมากยิ่งขึ้น
เพราะเด็กถ้าขึ้นธรรมเนียบแล้ว
จะเห็นนายยกรัฐมนตรีหลายคน

แต่ตัวปลอมมีอีกหลายคนเลย

วันนี้ขึ้นภาพในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
หลังจากที่วันก่อนบิ๊กตู่เปิดตัวสแตนดี้ตัวเอง
หุ่นจำลองเป็นภาพจำลองเท่ากับตัวเองนี่

นักข่าวจะเป็นจุดที่เขาให้สัมภาษณ์ไง ใช่ฮะ
นายกรัฐมนตรีเดินมาจับไมค์แป๊บเดียวแล้วบอกว่า

ถ้าอยากรู้เรื่องการเมืองเรื่องความขัดแย้งไปถามไอ้โน่น

เสร็จแล้วก็เร่งเจ้าหน้าที่มาบอกให้มาไงตามมา
ยกตามมาสิยกโอ้ไม่ยกเลย

นายกบอกยกมาตรงนี้ตรงไมค์นี่
เลยเป็นที่ฮือฮาสำหรับนักข่าวในวันดังกล่าว
นักข่าวก็ไปถ่ายรูปกับสแตนดี้นะฮะ
เราก็นึกว่าเปิดตัวสแตนดี้มีตัวสองตัว
ปรากฏว่าที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปีนี้
จะมีสแตนดี้หรือว่ารูปเหมือนเท่าตัวจริง
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เด็กสามารถไปจับมือลุงตู่ได้
ท่าทางที่ลุงตู่ยื่นมือมาให้จับ

เด็กสามารถที่จะไปเล่นบอลได้กับลุงตู่
เด็กสามารถที่จะไปอยู่ในอ้อมแขนของลุงตู่ได้นะ
ด้านหลังที่ยื่นมือเข้ามาโอบกอด

ได้ภาพด้านหลังสุดใส่ชุดวอร์มไปชกได้เด็ก
อยากจะออกกำลังกายกับลุงตู่ออกได้
ส่วนที่เจ้าหน้าที่กำลังยกลุงตู่ตั้งนี้

มีทั้งใส่สูตรมีทั้งใส่ชุดวอร์มมีทั้งท่ารีแล็กซ์นะ

ก็เข้าไปดูได้เด็กคงตื่นเต้นนะ

เด็กจะถามนี่สูงเท่าลุงตู่ตัวจริงหรือเปล่าครับ
ลุงตู่ทำไมไม่คุยกับผมเลยครับ
ทำไมภาพนี้ลุงตู่หน้าบึ้งครับ
ทำไมภาพนี้ลุงตู่ยิ้มครับ
ส่วนกิจกรรมวันเด็กที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ก็เวลาประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานเปิดงานฉลองวันเด็ก
ที่สนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
ภายใต้ชื่อการจัดงานว่าเด็กไทยก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี
แล้วก็พบปะกับเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ

และเด็กพิเศษหรือว่าเด็กด้อยโอกาสจำนวนยี่สิบเอ็ดคน
นี่ไม่ใช่เด็กก็ไปถ่ายด้วยนะเมื่อกี้ถ่ายกับแซนดี้นายก
แต่ว่าปีที่แล้วจำได้ไหมไดโนเสาร์เต็ม ลานเลยนะฮะ

แต่คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสแตนดี้ของนายกรัฐมนตรีแทนนะครับ
จากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจ
เช่นที่บริเวณตึกสันติมัยตรีหลังนอก
จะเป็นการแสดงดนตรีของโรงเรียนต่าง
การแสดงเต้น และก็วิดิทัศน์นำเสนอผลงานเด็กไทย
ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ตามตึกต่างของที่ธรรมเนียบนะ
ก็จะมีกิจกรรมของแต่ละกรมแต่ละกองของแต่ละหน่วยงานด้วยนะครับ